ท่านผู้ชมครับเราจะตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดโดยท่าทีจากทางฝั่งรัฐบาลหน่อยนะฮะ
หลังจากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในวันนี้ที่บริเวณรัฐสภานะครับ
คุณอนุชาบุรพชัยศรีโคศกประจำสำนักนายมนตรีนะครับ
อยู่กับเราที่ไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
สวัสดีครับท่านโฆษกครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ครับท่านโฆษกครับ
วันนี้ผมภาคภูมิและคุณเขมสอนนะฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ที่การชุมนุมที่รัฐสภาเนี่ย ครับ
วันนี้รัฐบาลประเมินสถานการณ์ต่างที่ออกมาเนี่ยดูแล้วแนวโน้มหรือว่า
ท่าทีของการชุมนุมที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นยังไงครับ
ก็เท่าที่ดูสังเกตจากในช่วงบ่ายจนกระทั่งถึงค่ำนี้นะครับ
ในเรื่องของการที่ว่ามีการปะทะกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของมวลชนที่เห็นต่างเนี่ย
เป็นสิ่งที่รัฐบาลโดยเฉพาะท่านนายกประยุทธ์พยายามที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าตลอดระยะเวลาช่วงที่มีการชุมนุมที่ผ่านมาเนี่ย
ท่านนายกได้สั่งการให้กับทางด้านตำรวจเนี่ย
ให้ดูแลความสงบเรียบร้อยของผู้ชุมนุม
แล้วก็ให้ดูแลในเรื่องของความปลอดภัยของที่มาชุมนุมด้วย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีแสดงความจำนงว่า
ฝ่ายต่างจะเข้ามาในสถานที่เดียวกันเนี่ย
ท่านนายกได้กำชับว่าให้ดูแลเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงให้แต่ละกลุ่มเนี่ยมาเผชิญหน้ากันนะครับ
แต่วันนี้เนี่ยก็คงจะต้องเข้าใจเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาสักนิดหนึ่ง
เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็ต้องใช้กำลังในการที่จะดูแลสถานที่รัฐสภา
เพื่อไม่ให้ผู้ชุมนุมเนี่ยเข้าไป เพื่อที่จะไม่ให้เกิดประเด็นปัญหาอะไรในการทำงานของสมาชิกรัฐสภา
คราวนี้เนี่ยพอด้านนอกเนี่ยเกิดในลักษณะของการประทะกันของแต่ละฝ่ายเนี่ย
เจ้าหน้าที่เองก็จะต้องเข้าไปในการระงับเหตุซึ่งก็บางครั้งเนี่ยเข้าไปเองเนี่ยผู้ชุมนุมก็อาจจะเข้าใจผิด
ซึ่งว่าจะไปสลายการชุมนุมอะไรอย่างไรหรือไม่เจ้าหน้าที่ก็ต้องระมัดระวังด้วยในขณะเดียวกัน
ไม่งั้นจะกลายเป็นสามฝ่ายมากกว่าสองฝ่ายด้วยซ้ำไป
เพราะฉะนั้นตอนนี้นี่ก็คือในเรื่องของการที่ว่าจะทำอย่างไรเนี่ยให้ให้ในอนาคตนะครับ
ถ้าจะมีการชุมนุมกันเนี่ยต้องหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดการปะทะในลักษณะเช่นนี้อีกนะครับครับ ค่ะ
แต่ว่าท่านโฆษกครับมันก็มีคำถามว่าเอ๊ะแล้วตอนที่ผู้ชุมนุมมาถึงช่วงบ่ายประมาณบ่ายสองเนี่ย
เอ๊ะทำไมฉีดน้ำเร็วจังหรือว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นขั้นตอนเนี่ยมันมันเป็นไปตามขั้นตอนหรือไม่อย่างไรทำไมถึงตัดสินใจฉีดน้ำหรือว่าฉีด อะไรต่างๆนานาในช่วงเวลานั้นนะฮะ ครับ
อันนั้นเนี่ยได้รับรายงานจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่าเมื่อที่เขาได้มีการตั้งในส่วนของ barrier หรือว่าแผงกั้นหรืออะไรต่างๆแล้วเนี่ยปรากฏว่าเขาก็จะมีการประสานกับทางด้านในส่วนของรัฐสภาว่าบริเวณจุดไหนที่คิดว่าเหมาะสมนะครับ
เมื่อคิดว่าตรงนั้นแล้วก็จะมีการตั้ง barrier แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปดูในเรื่องของสถานการณ์ คราวนี้เนี่ยพอผู้ชุมนุมพยายามที่จะข้ามในส่วนของ barrier มานะครับ
ทางด้านเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะเตือนไปแล้วนะครับว่าขอให้ ผู้ที่มาชุมนุมเนี่ยชุมนุมด้วยความสงบนะครับไม่ได้คิดที่จะสลายอยู่แล้ว
แต่คราวนี้เนี่ยพอผู้ชุมนุมพยายามที่จะข้ามในส่วนของ barrier หรือว่าสิ่งกีดขวางเข้ามาเนี่ยเจ้าหน้าที่หลังจากที่ได้มีการเตือนไปเป็นครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วเนี่ยก็ต้องดำเนินการในอย่างที่เราเห็นนะครับเพื่อที่จะให้ทางด้านผู้ชุมนุมถอยร่นออกไปทั้งนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าในส่วนของถ้าเกิดมีภาพ ในกรณีที่ว่าครับ ผู้ที่กำลังปฏิบัติหน้าท
ในรัฐสภาเนี่ยแล้วก็กำลังพิจารณาในวาระสำคัญเนี่ยเราไม่ได้ต้องการที่จะให้มีการกดดันกันในส่วนของรัฐสภาอยู่แล้วนะครับมันเป็นดุลพินิจของสสสวที่เขาจะพิจารณาหาทางออกให้กับประเทศคราวนี้เนี่ยถ้ามีแรงกดดันออกมาแล้วถ้าเกิดกดดันมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คงจะต้องดำเนินการในส่วนของจะต้องดูแลความปลอดภัยแล้วก็ให้ทางด้าน สมาชิกรัฐสภาทำหน้าที่ได้อย่างโดยไม่มีประเด็นปัญหาว่ากังวลในเรื่องของความปลอดภัย
เกิดคำถามตามมานะคะว่ามาตรการในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในลักษณะของการสกัดกั้นกลุ่มผู้ชุมนุม มันรุนแรงเกินไปไหมฉีดน้ำหลายครั้งจังเลยมีเรื่องของแก๊สน้ำตาด้วยไหมถ้าเราเปิดพื้นที่ให้โฆษกได้ชี้แจงตรงนี้ค่ะอยากจะบอกประชาชนยังไงคะ ครับก็อย่างที่เรียนนะครับว่าตำรวจเนี่ยมีขั้นตอนอยู่แล้วในการที่จะทำให้ผู้ชุมนุมเนี่ยสามารถที่จะชุมนุมแล้วก็มี

เราเห็นเนี่ยเกิดการปะทะขึ้นอย่างนี้ขึ้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องพยายามที่จะทำหน้าที่ทั้งส่วนของการดูแลสถานที่ความปลอดภัยของสมาชิกรัฐสภาแล้วก็ดูแล ผู้ชุมนุมด้วยในขณะเดียวกันคราวนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าผู้ชุมนุมเนี่ยให้ความเอ่อเรียกว่า ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับถ้าบอกว่าบริเวณนี้เนี่ยขอความกรุณาอย่าเข้าไครับ ครับปเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการที่เรียกว่าจะต้องรักษาระยะความปลอดภัยที่เขาได้ได้ประชุมกันมาตามสถานการณ์นะครับก็อยากให้ ผู้ชุมนุมเนี่ยได้เข้าใจการทำครับ

ด้วยนะฮะว่าเอ๊ะแล้วทำไมอีกกลุ่มหนึ่งเข้าไปได้ อ๋ออันนี้ก็เป็นส่วนของที่ว่าเขาประสานกับทางด้านรัฐสภาอย่างไรเนี่ยรัฐบาลไม่ได้ทราบรายละเอียดตรงนั้นหรอกนะครับเพราะว่า ต้องต้องนึกภาพเอาง่ายๆเลยละกันนะครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าจะมีกลุ่มไหนเข้ามาที่จะยื่นหนังสืออะไรต่างๆเนี่ยเขาจะติดต่อทางด้านรัฐสภาเจ้าหน้าที่แล้วซึ่งผม ครับ

ครับวันนี้ท่านนายกเองเนี่ยท่านท่านท่านก็ได้เหมือนกับว่าให้ผมแถลงแทนนะครับเพราะ ว่าท่านติดภารกิจเนี่ยหลังจากมีการประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ย ท่านก็บอกว่าในส่วนของการที่จะพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญจะเป็นร่างไหนรับร่างไหนไม่รับต่างๆเนี่ยเป็น ดุลพินิจของสสสวนะครับ ท่านก็เลยอยากให้สสสวเนี่ยใครับครับ ครับอืม ช้ดุลพินิจที่เหมาะสมเพราะเข้าใจว่าแต่ละท่านเนี่ยมีวุฒิภาวะอยู่แล้วในการที่จะพิจารณาในส่วนของเหตุการณ์ปัจจุบันที่มีอยู่รวมไปกระทั่งถึงประโยชน์
ที่จะหาทางออกให้กับประเทศได้ อันนี้ท่านคิดว่าในส่วนของสสสวตรงนี้จะแก้ปัญหาตรงนั้นได้ครับ ครับ คือสสสวไม่ว่าจะรับหรือไม่รับร่างของไอลอหรือว่าอะไรยังไงทางรัฐบาลหรือว่าท่านนายกไม่มีปัญหาประมาณอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ค่ะ ก็เป็นในดุลพินิจของแต่ละท่านนะครับในส่วนของสส สวซึ่งก็ได้มีการพิจารณาจริงๆแล้วก็มีการครับ
มาธิการตั้งขึ้นมาแล้วด้วย ว่าเจ็ดร่างที่เสนอเข้ามาเนี่ยจะพิจารณากันแบบไหนอย่างไรนะครับ ในส่วนของไอลออาจจะเข้ามาช้ากว่าไปนิดนึงนะครับแต่ผมคิดว่าในส่วนของทางด้านรัฐสภาเองเนี่ยสสสวก็คงมีโอกาสได้พิจารณาแล้วล่ะว่ามีความเหมาะสมมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งใน กระบวนการต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเป็นกระบวนครับครับ ครับการของรัฐสภานะครับ ในส่วนของรัฐบาลเองก็ยังคงดำเนินการที่จะดำเนิน เรื่องของมาตรการอื่นๆนอกเหนือจากการเมืองนะครับครับค่ะ
เราคงต้องเดินหน้าเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของโควิดเรื่องของอะไรต่อเนื่องกันนะครับ

ทราบกันอยู่รัฐบาลก็พยายามติดต่อที่จะให้วัคซีนได้เร็วที่สุดหรืออะไร ต่างๆอีกเยอะแยะเลยครับงานต้องดำเนินการ ครับ ท่าน ท่านท่าน ท่านโฆษกครับ ค่ะ ขออนุญาต สอบถามเพียงเท่านี้ก่อน
ท่านโฆษกพรุ่งนี้ที่ผู้ชุมนุมจะไปชุมนุมแยกราชประสงค์เนี่ยสี่โมงเย็นเนี่ย
ตรงนี้ทราบข่าวแล้วใช่ไหมฮะ

ซึ่งเดี๋ยวเราคงจะต้องคุยกับทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เพื่อที่จะ เตรียมตัวที่จะต้องดำเนินการอะไรต่างๆในเรื่องของความปลอดภัยอีกเหมือนกันนะครับ